วรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับ ค่ะใช่ค่ะ
ไทยกับเวียดนาม คือมันเป็นที่มาของคำว่าบอลจบคนไม่จบหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้ คือมันก็มีภาพออกมาเกี่ยวกับซาชาโทดิช
ว่าแบบอาจจะไปทำท่าทีดูหมินกวนอะไรหรือเปล่าแต่ตัวซาช่าเขาก็ออกมาบอกว่า
เขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น ไปลองดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าซาชาเองก็ออกมา
ไม่เป็นความจริงเลยไอ้ภาพที่เห็นกับสิ่งที่แสดงออกมามันคนละเรื่องกัน
เขาไม่ได้เหยียดเชื้อชาติแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสูงของป๊าคังซอเลย
ใช่แต่ว่ารักษณะท่าทางที่ทำมือแบบนั้นเนี่ย
คือต้องการที่จะแสดงบอกว่าเวียดนามจะลงอันดับจากอันดับที่หนึ่งลงไปอยู่ข้างล่างมากกว่า
ถ้าพูดอย่างนั้นมันก็พูดง่ายมันก็ยังเป็นอะไรที่ดูแล้วเป็นอารมณ์ของการยั่วยุอยู่ดี
ถ้าพูดตรงกันนะครับและยิ่งถ้าเห็นในภาพด้วยเนี่ย
มันก็จะแสดงถึงอารมณ์ที่คลุกกุ่นหลังจากจบเกม
แต่เอาละมันเป็นเรื่องของเกณฑ์ในช่วงเวลานั้นนะ
อยู่ที่ใครจะระงับแล้วก็ควบคุมแล้วก็พูดถึงสติของตัวเองได้ดีมากกว่ากันเท่านั้นเอง
มีว่ากล่าวทั้งที่ยังอยู่ในเขตมานั่งสำรองของตัวเองด้วย
แต่อย่างไรก็ตามเขาก็บอกว่าขออภัยสำหรับความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ทางเรื่องนี้นะครับตรันงอกตวนนะครับรองนายกสมาคมฟุตบอลของเวียดนามนะครับ
เขาก็เอามาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าทางสมาคมฟุตบอลเวียดนาม
นิ่งนอนใจในเรื่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะส่งเรื่องปัญหาท้ายเกมดังกล่าว
ให้พิจารณาถึงเรื่องนี้โดยระบุว่าหลังจบเกมเนี่ย
ซาชาโทดิชผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติไทยพยายามจะหาเรื่องทีมฟุตบอลเวียดนาม
ซึ่งนั่นคือคำกล่าวของทางฝั่งเวียดนามเขานะ ค่ะ

ถ้ามีการรับเรื่องไว้พิจารณานี่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน

ก็สามารถติดตามชงติดตามเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่
ผ่านไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกันได้นะคะ
โดยเกมนัดต่อไปสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่หก
จะกลับมาเล่นในบ้านที่ไทยแล้วนะคะ
ก็จะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปีหน้านี้นะคะ
จะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียค่ะ
ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันเช่นเคยค่ะ ครับ